อีกหนึ่งเรื่องไม่ต้องรอสถานการณ์หรอกดูได้เลย
ดูผ่านรายการตลอดข่าวของเราเรื่องแปลกของสิงสารสัตว์
ใครจะไปเชื่อครับคุณผู้ชมฮะ
ที่เดียวที่นี่ที่เดียวที่จะพาไปดูมีสัตว์แปลกถึงสองตัว

พาไปที่นี่ครับบ้านหนองเต่าทองตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรนี่ คุณป้าวงเดือนเนี่ยแกนี่รีบเอาออกมาโชว์เลย
ของแปลกอย่างแรกนี่ไงครับไอ้หมาตัวนี้

เนี่ยไอหมาตัวเนี้ยแปลกเลยเห็นไหมไม่แปลกได้ไง
โอ้ดูดูท่าเดินแล้วที่มันแปลกคืออะไรรู้ไหม ค่ะ
ขาของมัน ขามัน มันมีห้าขา หมา ห้า โอ้นี่ไงขาซ้าย
ขา ขาซ้ายมันมีงอกออกมา ใช่ครับมันมีงอกเพิ่มมาอีกเป็นเป็นสองขาในหนึ่งเดียว
เออแล้วดูมันโตมันโตมาขนาดนี้แล้วนะ

เอาไงดีคือมันผิดปกติอะไรอย่างนี้ มันจะอายุไม่ยืนค่ะ

อันนี้คือโอ้โหโตแบบเลี้ยงมาได้ เติบใหญ่แล้วนะเนี่ย โต แล้วอืม
อะไรมันจะขนาดนั้นถามหน่อยที่มาที่ไปเป็นไงป้า
ป้าวงเดือนแกเล่าว่าสี่เดือนก่อน
หมาในบ้านของป้าวงเดือนตกลูกมาสามตัว

ก็คือน้องใหม่ หมาห้าขาตัวนี้นี่เอง
มันชื่อน้องหมา แล้วทีนี้ป้าแกฝันไง
แกฝันเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยในวันที่แกฝันนะ
ไอ้น้องหมาเนี่ยมันกลายร่างเป็นผู้ชาย

แกจำไม่ค่อยได้
ใช่บอกให้แกไปนอนต่อได้ไหม

มันเป็นเรื่องของความฝันแต่ลักษณะแกก็ฝันมาแบบนี้
แล้วนอกจากนี้นะ นอกจากไอ้หมาห้าขาแล้วนะ
ที่บ้านของป้าวงเดือนยังมีสัตว์แปลกอีกตัวหนึ่ง

อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์

ดูสิลูกกระตาของมันมันมีตาสองสี

ข้างหนึ่งสีฟ้าข้างหนึ่งสีเหลือง

ก็ให้ดูแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกัน
มีหมาห้าขากับแมวสอง ตาสองสี

ป้าวงเดือน ป้าวงเดือน

อยากรู้ว่าป้าฝันว่าอะไรอะ ป้าก็ไม่บอกเลย
ให้ดูเรื่องของความแปลกแต่อย่าไปงมงายเรื่องความเชื่อ
โชคลาภอะไรมันก็ว่ากันไปแล้วแต่คนไม่เหมือนกัน
ไม่ได้คิดเลย เหรอ
เรื่องราวของสัตว์แปลกบางทีมันเป็นความผิดปกติ
พันธุกรรมของสัตว์ด้วยนะคุณผู้ชมนะ